คุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้ไปดูความคืบหน้า
เหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะคะ
น่ากลัวมากสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือมีคนไปพบว่ามีชายถูกฆ่าหันศพ
แล้วก็เอาศพที่ถูกหั่นมาแบ่งใส่ถุงเป็น๓ถุง
แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่ป่าสงวนหนองสนมตำบลเนินพระ
อำเภอเมืองระยองเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะวันที่เขาไปพบเนี่ย
คือตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็พยายามที่จะเร่งไล่ล่าตัวคนร้าย
แล้วก็ไปตรวจสอบว่าคนผู้ตายเป็นใครตอนนี้ทราบแล้วนะคะ
ผู้ตายก็คือนายโซมายฮูนนะคะเป็นชาวเกาหลีใต้
ซึ่งถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบประวัตินายโซไมฮูน
ก็เคยเป็นผู้ต้องหามีคดีติดตัว
คดีเกี่ยวกับความผิดพรบการพนันในพื้นที่สนทองหล่อค่ะ

เพราะว่าวันนี้มีผู้ชายเป็นโปรแกรมเมอร์ชาวเกาหลี
หนึ่งในทีมฆ่าหันศพวันนี้เดินทางมามอบตัวกับตำรวจกองปราบ

ก็คือนายกิมฮยอนจุนอายุสามสิบสองปีค่ะ
เป็นชาวเกาหลีใต้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมร่วมฆ่าหันศพนายโซ
เดินทางมามอบตัวกับตำรวจกองปราบเป็นที่เรียบร้อย
โดยติดต่อผ่านทางสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทย
ซึ่งหลังจากที่มอบตัวตำรวจกองปราบก็นำตัวนายคิม
มามอบให้กับตำรวจภูทรภาคสองเพื่อทำการสอบสวนขยายผล
โดยมีพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาร่วมสอบปากคำในครั้งนี้ด้วย
จากนั้นตำรวจนะคะก็เดินทางไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
ลักษณะบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเป็นทาวน์โฮมนะ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่ที่หนึ่งตะบนเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
หลังจากที่สืบทราบมาว่าบ้านหลังนี้แหละค่ะ
เป็นสถานที่ที่ใช้ในการก่อเหตุฆ่าหันศพ
เบื้องต้นพบว่าบ้านหลังดังกล่าวลักษณะบ้านคือเป็นทาวน์โฮมสี่ชั้น
ประตูบ้านตอนที่ตำรวจไปถูกล็อกไว้นะคะล็อกกุญแจไว้
ทราบเพียงแค่ว่ามีชายชาวเกาหลีเช่าอาศัยอยู่ด้วยกันสองคน
แต่ส่วนใหญ่บ้านก็จะถูกล็อกรั้วประตูด้านหน้าเอาไว้
ลักษณะคือคล้ายกับว่าไม่มีคนอยู่ประมาณนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกชัยวัดบอกว่าวันนี้ไปตรวจสอบภายในบ้าน
ที่เป็น จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ เป็นจุดเกิดเหตุที่ทีมฆ่าหันศพ ฆ่านายโซไมฮูนไปพบนะคะว่ายังมีคราบเลือดเนี่ยติดอยู่บริเวณห้องน้ำชั้นสองของบ้าน
ไปพบคราบเลือดที่บริเวณผ้าม่านบริเวณรอบบ้าน
รวมถึงไปดูเนี่ยมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะนี่มีอาการมีการพบอาวุธด้วยนะคะ
ทีนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนนะคะ
ว่าอาวุธที่พบใช้ในการก่อเหตุหรือเปล่า
เพราะว่ารักษณะของผู้ตายคือรูปร่างสูงใหญ่
เดี๋ยวต้องรอไปเปรียบเทียบผล ดี เอ็น เอ นะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนนายคิมซึ่งเป็นหนึ่งในทีมค่ายเนี่ยนะคะ
อ้างว่าเพื่อนร่วมแก๊งเนี่ยได้มีการใช้มีดลงมือฆ่านายโซ
ที่บริเวณชั้นสองของบ้านแล้วก็ลากศพเข้าไปในห้องน้ำ
โอ้โหโหดร้ายมากรอให้เลือดของนายโซเนี่ยไหลหมดตัว
จากนั้นนำศพเข้ามาไว้อีกห้องพร้อมกับเปิดแอร์ให้เย็น
ให้ศพแข็งตัวเป็นเวลาสามวัน
หลังจากนั้นก็ช่วยกันค่ะช่วยกันลงมือชำแหละศพออกเป็นแปดท่อน
และนายคิมบอกว่าตัวเองถูกบังคับให้ช่วยชำแหละศพด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ทำเดี๋ยวก็จะถูกฆ่าด้วย
หลังจากนั้นทีมฆ่าก็นำชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ย
มาใส่ถุงแบ่งเป็นทั้งหมดสามถุงด้วยกัน
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสักประมาณสิบกิโลเมตร
แล้วก็อ้างว่านายคิมผู้ต้องหาที่เดินทางเข้ามอบตัวเนี่ยนะคะ
อ้างว่าได้มีการนำชิ้นส่วนของหัวไปทิ้งทะเล
แต่จำจุดทิ้งอย่างละเอียดไม่ได้
ซึ่งไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นจุดเดียวกันกับ
พบกระเป๋าเดินทางสองใบในพื้นที่หาดตากวนก่อนหน้านี้หรือเปล่า
จากการตรวจสอบนะคะพบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสามคนเนี่ย
พอไปตรวจสอบประวัติเนี่ยคุณผู้ชมชมหน้าค่าตาคนร้ายนะคะ
ทั้งสามก็เลยลักลอบเดินทางเข้าไทย
แบบผิดกฎหมายเดินทางมาทางช่องทางธรรมชาติ
วันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
จากนั้นก็ไปเช่าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม
ก่อนลงมือก่อเหตุคือ สิบหก มกราคม
ผู้ก่อเหตุในคดีนี้เบื้องต้นมีทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะ
คนแรกก็คือนายคิมฮยอนจุนอันนี้มอบตัวแล้วนะคะ
คนต่อมาคือนายคิมแฮอูนเป็นชาวเกาหลี
แล้วก็มีชายชาวเกาหลีใต้อีกคนนะคะเป็นคนขับรถ

ตำรวจกองปราบบอกว่ารวบตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่มีคนไทยเนี่ยคือเขาคาดว่าคนไทยเนี่ย
น่าจะรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะคะ
จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยผู้ตายเนี่ย
คือเป็นนายทุนเกี่ยวกับธุรกิจพนันออนไลน์
ส่วนนายคิมคนที่มอบตัวแล้วเนี่ย
ตำรวจตอนนี้ได้กันไว้เป็นพยาน
คนนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ
ขณะที่นายคิมที่หลบหนีทำหน้าที่เป็นบัญชี
คือมีคิมสองคิมคิมฮายอนจุนเนี่ยมอบตัวแล้ว
ส่วนคิมแฮอูนเนี่ยยังไม่มอบตัว
คิมแฮอูนทำหน้าที่เป็นนักบัญชี
โดยมูลเหตุจูงใจการลงมือฆ่าเนี่ยนะคะคาดว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้ง
เรื่องของธุรกิจพนันออนไลน์นั่นแหละค่ะ

จากคนที่หลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะ
เนี่ยก็ไม่แปลกหรอกที่ตำรวจเขาต้องมีการเข้มงวด

ยังยังเหลือส่วนหัวนะตอนนี้หาอยู่นะคะ